เบื้องต้นอยากพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องนี้ก่อน
เพราะเชื่อว่าหลายคนตกตกใจกันเหลือเกิน
สำหรับกรณีโควิดสิบเก้า มันเพิ่มมาเราก็ตกใจไง
มันเพิ่มทุกวันจริงล่าสุดวันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่
ซึ่งสี่รายเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดเชื้อในประเทศแล้วนะคะ
สถานการณ์มันเริ่มจะแย่ลงไปอีกนิดนึงแล้วนะคะศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคค่ะออกมาแถลงเปิดเผยถึงสถานการณ์ของการแพร่ระบาด
และผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในประเทศนะคะ วันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่ สิบเก้า รายค่ะ
สี่ในสิบเก้าเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศและเป็นบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมด
ปฏิบัติงานในสถานกักกันโรคแห่งรัฐทางเลือกแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพนะคะ
ส่วนอีก สิบห้า รายมาจากต่างประเทศค่ะ เป็นหญิงไทยที่เป็นพนักงานในสถานบันเทิงในเมียนมา หก ราย
อีกรายหนึ่งเป็นหญิงไทยที่เป็นแม่บ้านลักลอบเข้าประเทศโดยออกจากเมียนมาร์
เข้าทางเส้นทางธรรมชาติที่จังหวัดเชียงรายและไม่ยอมกักตัวนะคะ
เจ็ดรายนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในจังหวัดเชียงรายค่ะ
ส่วนที่เหลือนะคะก็เป็นคนที่เดินทางมาจากเบลแกเรียหนึ่งรายเดนมาร์กหนึ่งราย
ตุรกีหนึ่งรายโมร็อกโกหนึ่งรายสหรัฐอเมริกาสองราย
สหราชอาณาจักรหนึ่งรายแล้วก็บาเรนอีกหนึ่งรายนะคะ
สถานการณ์ของบ้านเราตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นการแพร่ระบาดระลอกสอง ค่ะ
แต่รัฐบาลเองก็เตรียมความพร้อมเหมือนกันนะคะ
ถ้าเกิดว่ามันมีการระบาดระลอกสองขึ้นมาเนี่ย

ว่าถ้ามันมีระลอกสองก็จะต้องล็อกดาวน์
แต่ว่าแต่ว่านายกบอกว่าไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้น

เพราะฉะนั้นขอกำชับเลยนะในเรื่องการคัดกรองพื้นที่ชายแดนนะคะ
ส่วนใครก็ตามที่ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการลักลอบเข้าเมืองผ่านช่องทางธรรมชาติ
จะต้องถูกดำเนินคดีนะคะ
ขอให้ทุกคนกลับเข้าประเทศในช่องทางที่ถูกกฎหมายเถอะขอร้อง
และที่สำคัญที่สุดคุณต้องรับผิดชอบ
เข้ามาแล้วเนี่ยกักตัวเองด้วย

คุณมาจากเมียนมาร์ประกาศไว้ตรงนี้เมียนมาร์ก็ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยง

เพราะฉะนั้นคุณมาจากประเทศไหนก็ตามที่ไม่ใช่ประเทศไทย

กักตัวไปเลยสิบสี่วันมีความรับผิดชอบกันนิดนึงนะคะ
ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมายืนยันเหมือนกันนะคะว่า

โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยยังไม่แพร่ระบาด

มีแต่ผู้ที่ติดเชื้อนำเชื้อเข้ามาจากนอกประเทศ

และผู้ที่ติดเชื้อล้วนมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ที่นำเข้ามา ถือว่ายังไม่ใช่การแพร่ระบาดจนควบคุมไม่ได้

คือมันไม่ได้เป็นการแพร่ระบาดในประเทศแต่เป็นคนที่เขาไปติดจากข้างนอกแล้วนำเชื้อเข้ามาและมีปฏิสัมพันธ์กับคนข้างใน
ค่ะแล้วคนข้างในที่มีปฏิสัมพันธ์เอาเฉพาะเป็นวงเล็กเอาง่ายคือมันเป็นวงเล็กตอนนี้

ซึ่งกลุ่มคนติดเชื้อก็คือกลุ่มคนที่มาจากจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมานั่นแหละค่ะ
อันนี้ขออนุญาต ลองฟังเสียงของรองอนุทินดูก่อนแล้วกันนะคะ

ทุกคนต้องเข้าเมืองโดยถูกกฎหมาย
ที่มันเป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้คือพวกนี้ลักลอบเข้าเมืองมา
อย่างผิดกฎหมายเพราะอะไร
เพราะไม่ต้องการไปถูกควบคุมตัว สิบสี่ วัน ควารันทีน

ผมถึงบอกนี่คือความเห็นแก่ตัวความไร้สำนึกรับผิดชอบ
และพวกเราทุกคนก็ต้องมานั่งลำบาก
ในเรื่องของการทำมาหากินมันมีผลกระทบเยอะแยะไปหมด
นี่ค่ะ คุณอนุทินพูดเลยนะคะว่าถือว่าคุณเห็นแก่ตัวอย่างไร้สำนึกและขาดความรับผิดชอบ

ส่วนกรณีมีผู้ประกอบการจะฟ้องร้องบุคคลที่ลักลอบเข้าไทยแล้วก็นำเชื้อเข้ามาเนี่ย
เรื่องนี้คุณอนุทินบอกว่าผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายมีสิทธิ์ฟ้องร้องได้นะคะ

การแพร่ระบาดในเมียนมาร์เนี่ยทำให้มีการสั่งปิดบ่อนพนันแห่งหนึ่ง
ซึ่งมันอาจจะทำให้คนไทยที่ทำงานอยู่ในบ่อนกว่า ห้าร้อย คน
ลักลอบกลับเข้ามาไทยค่ะห้าร้อยคนนะคะ
ซึ่งรองแม่ทัพภาคที่สามสั่งการไปแล้วนะคะให้ทหารตรึงกำลัง
สกัดห้ามมีการลักลอบเข้าเมืองโดยเด็ดขาด
โดยอำเภอแม่สายเพิ่มกำลังทหารไปอีก ยี่สิบสาม ชุด
ตั้งจุดตรวจสกัดแนวชายแดน เก้า จุดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตามเส้นทางหลักแล้วก็ทางรองร่วมกับทุกหน่วย สี่สิบเจ็ด จุด
มีการวางรั้วลวดหนามทางช่องทางล่อแหลมกว่า ห้า กิโลเมตรนะคะ
ส่วนที่อุดรธานีมีดราม่าค่ะเกี่ยวกับการแพร่ระบาดโควิดนี่แหละ
ของศูนย์อำนวยการคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ประกาศบอกว่าขอไม่รับนักท่องเที่ยวที่มาจากจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย
เพื่อควบคุมโรคไม่ให้เกิดการระบาด
โอ้โหดราม่านี่ถล่มทลายเลยค่ะ
หลายคนไม่พอใจนะคะนักท่องเที่ยวหลายคนไม่พอใจเลย
รวมถึงคนอุดรธานีเองก็ไม่สบายใจกับการเลือกใช้คำของทางเพจค่ะ
แล้วก็บอกว่าทุกคนสามารถเข้าสักการะได้ตามปกติตามมาตรการของสาธารณสุขแหละ
แต่ยังไงก็ตามค่ะมีชาวเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายหลายคนเข้ามาคอมเมนต์
เล่าประสบการณ์ที่ไปเที่ยวคำชโนธวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา

โดนเจ้าหน้าที่ไล่ออกนอกพื้นที่ทันทีเพราะว่ากลัวโควิดนะคะ
อันนี้ก็ไม่รู้แหละก็ต้องวางมาตรการกันดีว่าจะอย่างไร
เหมือนที่เราเคยย้ำกันในช่วงที่โควิดมันระบาดแรกว่าอย่าไปรังเกียจกัน
นึกออกไหมคืออย่าไปรังเกียจอย่าไปไปแบนเขาหรือว่าไปกันเขาออกจากพื้นที่ไม่คบเขาอะไรอย่างนั้นคือ
คือมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ทุกคนกาดต้องไม่ตก
และต้องรักษามาตรการการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของตัวเองมองที่ตัวเองเริ่มที่ตัวเองป้องกันที่ตัวเองนะคะ